บอกแบบนี้นะคะว่ายุคนี้มูเตลูได้แต่อย่าหาทำสุ่มสี่สุ่มห้าค่ะอย่างที่แม่อ้วนรีเทิร์นนะคะออกมาฟาดเลยค่ะเพราะว่าแม่อ้วนเป็นคนหนึ่งที่ว่าแกมูเยอะมาก โดยเฉพาะณหน้าทองเนี่ยแกมูจนกระทั่งแกบอกว่าแม่ไม่รู้จะไปเติมที่ไหนแล้ว คืออย่างนี้คุณผู้ชมล่าสุดมันมีข่าวนะคะที่บอกว่ามีคนเนี่ยเอาณหน้าทองไปแปะตาม ค่ะอืม อ๋อ
ของลงของลับเนี่ยค่ะ เออคือแบบนี้แม่อ้วนบอกว่าโอ้โหแบบนั้นนะมันมีอยู่จริงนะแต่ว่าแม่ไม่เคยทำค่ะแต่ว่ามีพวกอุตริที่หนักไปกว่านั้นคุณผู้ชมอันนี้แปะหน้าแปะลิ้นเนี่ย อุ๊ย
ก็คือว่ามันปกติแล้ว คือมีประเภทที่เอาหน้าหน้าทองไปแปะไว้ของลับคุณผู้ชม

อ้วนบอกว่าไม่สนับสนุนแบบนี้เลยนะคะ

ก็เคยได้ยินมานะตั้งแต่ตอนเด็กเป็นเด็ก
แล้วเมื่อห้าหกสิบปีที่แล้วก็ได้ยินว่า
เขาจะไปศักดิ์ตรงอวัยวะเพศด้วย
แต่ทีนี้มันก็จะเป็นศาสตร์ประเภทว่าดำ
เวลาศักดิ์แล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรทำอะไรอย่างนี้

แต่ว่าไอ้ที่ว่าใช้ปากไปลงของให้อวัยวะเพศอะไรพวกนั้นน่ะ

คือจริงนะคะเพราะว่าอย่างนั้นมันไม่โอเคเนอะเชอรี่เนอ
แปลกไหมเออไม่มีนะคะแบบนั้นคุณผู้ชม
อย่าไปหลงเชื่อนะคะแล้วอย่าไปหาทำด้วยจริงนะคะ

อ้วนนะคะยังเผยเคล็ดลับแบบไม่กักกับเราด้วยนะคะว่า
ที่ทำให้ทุกวันนี้ยังปังทั้งเรื่องงานแสดงแล้วก็ธุรกิจ
เพราะว่าแม่อ้วนมีเครื่องรางของขังคุณผู้ชม
พยุงจิตใจค่ะแม่อ้วนใช้คำคำนี้เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคาถาไก่แก้วปลูกลูกเออนี่แม่บอกนะคะ

พยันพ่ออุ๊ยอ่อนเออนะคะอันนี้คือแม่อ้วนบอกเรามาค่ะ
คือพกไปไหนมาด้วยตลอดแล้วมันปังค่ะ
รวมไปถึงล่าสุดเลยคุณผู้ชมดิฉันเพิ่งได้
การทำหน้าทองลิเก
คุณผู้ชมคือหน้าหน้าทองลิเกจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้คนดูหลงไหลได้ปลื้มค่ะ
เพิ่มความปังให้แบบคนทำงานในวงการบันเทิงเป็นทวีคูณ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะแม่อ้วนบอกว่าออกพรรษานี้
แม่ไปเจิมแน่นอนนะคะเอาไปฟังทั้งหมดกับแม่อ้วนรีเทิร์นค่ะ
จะไปลงนะคือศักดิ์เนี่ยอาจารย์บอกว่าเต็มที่แล้วพอแล้ว
ณะลิเกเนี่ยจะต้องไปลงทุกปี
คือคือลงนะเดียวกับลิเกไปลงมาตลอดทุกปี
แต่ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะไปเนี่ยหลังออกพรรษาจะไป

อาจารย์ขวัญวัดทัพยายเชียงอำเภอพรหมพิรามพิษณุโลก
แต่ว่าในขณะเดียวกันเรามียันพ่ออุ้ยอ่อน
เรามีครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยนะคะพระที่เรานับถือแล้วเนี่ย
เราต้องขยันหมั่นเพียรมันก็จะทำให้เสริมกัน
ค่ะเอาแม่อ้วนพูดดีนะมันต้องเสริมกันไปนะคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนหน้าหน้าทองลิเกอย่างที่แม่อ้วนบอกไปนะคะอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ก็ตามความเชื่อเลยละกันเนาะทำแล้วเรามั่นใจก็ว่ากันไป
ต้องค่ะสายมูผ่านไปแล้วทำบุญกันด้วยดีกว่านะ
จะได้เสริมดวงกันได้จริงด้วยนะคุณผู้ชม